พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมเยี่ยมราชดร
และประกอบพระราชกรณียกิจที่จังหวัดปฐุมธานีหลายต่อหลายครั้งนะครับ

ที่ทรงดำรงพระราชอิสริยยศเป็นพระเจ้าน้องยาเธอ

พร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล

เป็นภาพแห่งความประทับใจให้กับประชาชนชาวจังหวัดปฐุมธานีไม่รู้ลืม
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
แพร่ขาว อาคารไม้รูปสี่เหลี่ยมจตุรัสสีขาว อายุกว่า หนึ่งร้อย ปี
งดงามด้วยสถาปัตยกรรมทรงมณิลา
ที่นิยมสร้างในสมัยรัชกาลที่ หก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ
ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา หน้าศาลากลางจังหวัดปทุมธานีหลังเก่า
จากเคยใช้เป็นเรือรับรองบุคคลสำคัญในอดีต
ได้รับการขึ้นทะเบียนจากกรมศิลปากรเป็นโบราณสถานสำคัญของชาติ
ยังถือเป็นสิ่งปลูกสร้างที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรม
มีความสำคัญยิ่งของชาวจังหวัดปฐุมธานี
เพราะครั้งหนึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
พร้อมกับพระบาทสมเด็จพระปรเมนมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์
รัชกาลที่ แปด ที่เรือนแพขาวแห่งนี้
เสด็จประพาสไปทรงเยี่ยมเยี่ยนราษฎร
ในจังหวัดนนทบุรีและปฐุมธานี
เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพัน
ก็จาก บันทึกนะของกรมโฆษณาหรือ กรมประชาสัมพันธ์เนี่ยนะ
ก็อ่านจากในหนังสือท่านเสด็จประพาส
ก็บอกว่าท่านเสด็จโดยเรือหลวงสีขาวสองชั้น
อีกท่านก็ให้ข้อมูลว่าท่านมีเครื่องขยายเสียงด้วย
ประชาสัมพันธ์นะกับกับกับคนบนฝั่ง
เพราะวันนั้นท่านมาไม่ได้มาปทุมที่เดียว
มานนทบุรีด้วยปทุมธานีด้วย

พระ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล
ท่านท่านก็เสร็จพร้อมน้องยาเธอ
ก็คือพระภูมิพลอดุลยเดชนะ
กำลังวัยกำลัง รุ่นงดงามนะท่านก็มา
แล้วก็ จากคำบอกเล่าก็บอกว่ามีมีการปราศัยหรือขยาย
พูดกับประชาชนตามจุดต่างๆตลอดมา
เสด็จพระราชดำเนินของทั้งสองพระองค์ในครั้งนั้น
นอกจากเพื่อทรงเยี่ยมดูแลทุกสุขของราษฎรแล้ว
ยังได้ทอดพระเนธการแข่งขันเรือหน้าพระที่นั่งณเรือนแพรขาวอีกด้วย
นางสาคอนพิสมัยวัยเก้าสิบปี
หนึ่งในราศดรที่ได้มีโอกาสลงแข่งเรือพาย

ขณะนั้นอายุเพียง สิบเก้า ปี
ได้ทราบข่าวจากกำนันผู้ใหญ่บ้านว่า
จะมีพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนิน

ให้กับเรือของวัดท้ายเกาะ
นันน่ะ เขามา มาบอก ในหลวงลูกในหลวงมาเขาว่างั้น เด็ก รุ่นรุ่นน่ะเขาแข่งเรือที่จังหวัดนี่ไปไหม ไปที่เขาผู้ใหญ่เขาไปเขาก็รับฉันคนเดียว

เรือของนางสาคอนมีฝีพายทั้งหมด แปด คน
ต่างร่วมใจกันภายเรืออย่างสุดแรงด้วยความมุ่งมั่น

ได้รับพระราชทานรางวัลเป็นผ้าขาวม้าคนละหนึ่งผืน
ซึ่งยังคงจดจำภาพของล้นกล้าวทั้งสองพระองค์
ทอดพระเนธการแข่งเรือพาย

ที่ยังคงจดจำได้ไม่รู้ลืม
แม้จะผ่านมานานกว่า เจ็ดสิบ ปีแล้วก็ตาม
เพิ่งมาเห็นนี่แหละเขาก็ดีใจ
พวกบ้านก็คนแก่ๆก็เกินนะไปกัน
ฉันไม่ได้สนใจใครพายเรืออย่างเดียว

กล้องเขามีนะก็ส่องกล้อง เดี๋ยวนี้

แกก็ สิ้นชีวิตแล้วหนู เสียดาย ที่พูดถึงในหลวงก็ร้องไห้
หลังจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

อีกหลายต่อหลายครั้ง ทางเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์
พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพระราชกรณียกิจต่างๆ
เช่นปี สองพันห้าร้อยสาม ทรงนำพระราชอาคันตุกะจากราชอาณาจักรเบลเยียม
เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรนกปากห่างที่บริเวณวัดไผ่ล้อมอำเภอสามโคก
ซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นที่ทรงทำให้จังหวัดปทุมธานี
มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของนานาอารยประเทศ
และปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ทรงเปิดพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาสังคมเกษตรไทยตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
พระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อประสบกรณิกร
จะยังคงสถิตอยู่ในดวงใจของชาวจังหวัดปทุมธานีตราบจิรัติกาล
องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี
ส่งเสริมเรื่องโครงการเศรษฐกิจพอเพียง
พี่น้องชาวเกษตรชาวนาชาวสวนชาวไร่
ประหยัดในการใช้จ่ายครอบครัว
ให้ใช้แต่เพียง เศรษฐกิจพอเพียง

และความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน

แล้วก็ได้ส่งเสริมโครงการพระราชดำริ
ที่ประสบนิกรชาวปทุมธานีได้เดินตามรอยพ่อ

ทุกคนได้เอาออกมาปฏิบัติ

ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย